ไปช่วยกันจับขโมยกันหน่อยนะคะขโมยรายนี้เป็นผู้หญิงอายุสามสิบปีเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าเธอเนี่ยเข้าไปซื้อทองทำทีว่าขอดูทองหน่อยแล้วก็บอกว่าจะเอาไปให้แฟนดูก่อน
ใดนั้นวิ่งออกจากร้านด้วยความรวดเร็วเจ้าของร้านก็เร็วไม่แพ้กันค่ะ
คว้าเก้าอี้ปลาใส่เธอปรากฏว่าไม่โดนนะคะแต่กระจกร้านเนี่ยแตก
ท้ายที่สุดแล้วค่ะก็ต้องอาศัยภาพจากกล้องวงจรปิดในการติดตามตัวเธอมาดำเนินคดีต่อไป
นี่เป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะของร้านทองแม่หลวนแปด
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
บันทึกภาพคนร้ายเป็นผู้หญิงอายุสามสิบปีสวมเสื้อคอกลมสีขาวใส่
กางเกงขาสั้นเธอก็ทำทีเข้ามาในร้านทองแล้วก็ขอดูสร้อยคอ
สร้อยข้อมือนะคะเป็นทองรูปภัณฑ์หนักสองบาท
แล้วก็ชวนเจ้าของร้านพูดคุยอยู่นานห้านาทีค่ะ
แล้วก็ขอดูสร้อยคออีกสองบาทหนึ่งเส้น
จากนั้นเมื่อสบโอกาส
คนร้ายก็เลยฉกสร้อยคอทั้งสองเส้นทั้งสองเส้นเนี่ย
วิ่งขึ้นรถเก๋งขับไปเลย
เจ้าของร้านนี่ค่ะวิ่งตามไปแล้วก็คว้าเก้าอี้ไม้ฟาดไปที่กระจกนะคะ
ทำให้กระจกแตกเสียหาย
แต่คนร้ายเนี่ยก็สตาร์ทเครื่องหลบหนีไปได้
โดยมุ่งหน้าไปทางสี่แยกโคกขวาง
เบื้องต้นเจ้าของร้านบอกว่าสร้อยคอที่เจ้าคนร้ายเนี่ยขโมยไป

คิดเป็นเงินมูลค่า เก้าหมื่น บาทเลยนะคะ
ขอลองผมบอกว่าใช่สองบาทผมมีอยู่ฐานอยู่เท่านี้ผมก็ลองให้เขาลองแล้วพอดีมันได้ แล้วพอดีมันที่บังเอิญเขาได้ลองสร้อยด้วยเพราะว่าข้อมือเนี่ยมันคู่กับสร้อยอันนี้พอดี
จริงประตูที่ร้านมันล็อกได้แต่ ประตูอะเพิ่งเปลี่ยนบานเพราะว่ามันเก่ามันตกรางครับ ครับ
แล้วรีโมทที่ล็อกยังไม่มา
ด้านตำรวจภูทรศรีมหาโพธิก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
พร้อมมอบหมายชุดสืบสวนให้เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
คาดว่าคนร้ายนั้นจะใช้หลบหนี
โดยคนร้ายขับรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนไม่ทราบเลขทะเบียนนะคะ
ทั้งหมดก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ